ส่วนช่วงนี้มาดูเรื่องของอาชีพเสริมกันหน่อย

ป๊อปคอนอีสานนะคะก็คือกระยาศาสตร์นั่นเองนะคะ
มีดาบตำรวจหญิงนายหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
รายได้ตำรวจพยายามปฏิรูปอยู่นะ
เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปตำรวจอยู่นะคะ

ก็เลยคิดว่าควรจะมีอาชีพเสริมขึ้นมา
นี่เลยค่ะทำกระยาศาสตร์

ที่สำคัญรับตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ

ไม่ได้ทำไปอะไรพร่ำเพลือนะคะ

หรือว่ากระยาศาสตร์ของดาบตำรวจหญิงนันตพรกลั่นไพรีอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีนะคะ
ทำเป็นอาชีพเสริมหลังจากที่รับราชการตำรวจมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
เริ่มต้นจากการที่สามีแล้วก็ลูกทั้งสองคนชอบทำขนมไทยชอบทานขนมไทย
ก็เลยหัดทำแบบลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะคะ
ค้นส่วนผสมลองทำไปให้ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงาน
รับประทานปรากฏว่าเขาบอกว่าอร่อยดีขอซื้อได้ไหม

ใช่เลยค่ะก็เลยหันไปทำขายตั้งแต่ปี สองพัน
โดยรับออเดอร์ตามที่สั่งเท่านั้นจากคนใกล้ชิดและคนที่รู้จักนะคะ
ดาบตำรวจแป๊บซี่เขาเป็นคนกวนนะคุณ

เป็นคนกวนกวนและอร่อยกวนและดีก็ดีนะคะ
เขาบอกว่ามีข้าวตอกข้าวเปลือกคั่ว
ข้าวพองสีเขียวสีขาวข้าวเม่าคั่ว
ถั่วลิสงงาดำพร้อมทำแล้วซื้อ

ใช่ค่ะโดยมีคุณแม่สามีแล้วก็ลูก
เป็นผู้ช่วยในการทำขนมทุกครั้งเลย
อันนี้ดีมากเลยนะคะเป็นกิจกรรมที่ช่วยในครอบครัว
แล้วก็เด็กจะได้รู้สึกว่าภาคภูมิใจที่ได้ช่วยคุณแม่
หารายได้เสริม เป็นอาชีพในครอบครัวด้วย

ป๊อปคอนอีสานยี่ห้อนี้กรอบนอกนุ่มในหวานอร่อยหอมกะทิสดเลย
แล้วก็มีการแพ็คใส่กล่องแพ็คใส่ถุงไปให้ลูกค้า
ลูกค้าบางคนมารับเองถึงที่บ้าน เลยนะนี่เป็นของเล่น
ไม่ต้องเอาไปส่งเลยนะคะกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาท
ทำให้แต่ละเดือนมีรายได้เสริม สามหมื่นถึงสี่หมื่น บาทแน่
ส่วนป๊อปคอนอีสานมาจากการที่ทำกระยาศาสตร์ให้เพื่อนสนิท
ที่แต่งงานที่ฝรั่งเศสแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศส

ฝรั่งเศส กระยาศาสตร์กระยาศาสตร์มันออกเสียงยากไง

ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นอีสาน เออ
ก็ได้ชื่อนี้มานะคะป๊อปคอนอีสานยี่ห้อดาบแป๊บซี่
ดาบแปปซี่นี่เป็นคนบ้านเดียวกับคุณบุญธริกเหรอครับ?

ว่ายังไงคะ บอกว่าคนบ้านเดียวกับบุญธริกค่ะ
ดังนั้นถ้าคุณบุญธริกเคยไปชิมป๊อปคอนอีสานนี้อร่อยยังไง
ส่งต่อมาบอกกันอีกนะครับ